ผู้ต้องหารุมทำร้ายชายที่ขาพิการจนเสียชีวิต

ตำรวจก็คุมตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
นอกจากนี้ทางด้านของรักษาราชการแทนผู้บัญชาการ

กับญาติผู้เสียชีวิตและยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ
พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เข้าประชุมร่วมกันกับตำรวจนครบาลโชคชัย

และให้ความเชื่อมั่นในการทำคดีแก่ญาติผู้เสียชีวิต
ที่บริเวณหน้าร้านขนมปังย่านโชคชัยสี่
พร้อมกับเปิดเผยว่าขณะนี้คดีมีความคืบหน้าไปตามลำดับนะครับ
แล้วก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำพยานผู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด สิบสาม ปาก
พร้อมเตรียมตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณโดยรอบ

ว่าการกระทำดังกล่าวนั้นจะเข้าข่ายฐานความผิด
พยายามฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนและเจตนาฆ่าหรือไม่
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมทางคดีกับทุกๆฝ่าย
ส่วนกรณีที่มีการอ้างหญิงสาวรายหนึ่งที่ยุยงให้กลุ่มผู้ต้องหาก่อเหตุ
หากตรวจสอบโดยละเอียดและมีหลักฐานเชิงประจักษ์
ว่ามีส่วนในการยุโยงสนับสนุนจริง
จะดำเนินคดีตามกฎหมายทันทีนะครับ
ขณะที่ตำรวจนครบานโชคชัยได้คุมตัวนายพีรพล
ยศพงศ์อนันต์หนึ่งในหกผู้ต้องหามาสอบปากคำ
หลังจากที่แพทย์อนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลได้
โดยนายพีรพลนั้นรับสารภาพว่าเป็นผู้ลงมือก่อเหตุจริง
แต่ยืนยันว่าไม่มีเจตนาฆ่าเพียงแต่บันดาลโทษะที่ถูกนายสมเกียจ
ใช้มีดฟันเข้าที่แขนซ้ายจนเป็นบาดแผลชะกัน
จึงใช้มีดที่ทางกลุ่มเพื่อนผู้ต้องหาพกพามาด้วย

โดยก่อนเกิดเหตุนะครับตัวเองแล้วก็กลุ่มเพื่อนได้ขับขี่รถจักรยานยนต์
ผ่านร้านผู้ตายและบอกว่าต้องการซื้อขนมปัง
แต่กลับถูกผู้เสียชีวิตนั้นด่าทอกลับและตามมาหาเรื่อง
จนทำให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ
หลังสอบปากคำเสร็จตำรวจได้นำตัวนายพีรพล
รายงานตัวที่สารอาญารัชดาพิเศษ
ก่อนนำตัวไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
ร่วมกับเพื่อนอีกห้าคนหลังไม่มีญาติมายื่นขอประกันตัวครับ
นอกจากนี้ตำรวจได้ตรวจสอบหลักฐานกล้องวงจรปิดโดยรอบ
สอดคล้องกับคำให้การของกลุ่มผู้ต้องหา
โดยกล้องวงจรปิดนั้นจับภาพก่อนเกิดเหตุ
ขณะที่ผู้เสียชีวิตพกพาอาวุธมีดไปยังที่พักของกลุ่มผู้ต้องหาจริง
ส่วนผู้หญิงสองคนที่ฝ่ายญาติผู้เสียชีวิตอ้างว่า
มีการยั่วยุส่งเสริมให้เกิดการก่อเหตุ
พบว่าโดยสารรถแท็กซี่มาถึงจุดเกิดเหตุ
หลังจากที่นายสมเกียจนั้นถูกทำร้ายแล้วนะครับ
ซึ่งตำรวจเตรียมเรียกตัวมาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
ว่ามีพฤติกรรมตามที่ถูกกล่าวอ้าง
หรือกระทำความผิดจริงหรือไม่

ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ